ที่เรื่องของนักฟุตบอลชุด ยู ยี่สิบสาม นะคะก็มีโปรแกรมที่จะแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย
เกมแรกวันที่แปดนะคะซึ่งเมื่อวานนี้มีเกมอุ่นเครื่องแบบปิด
คือปิดจริงไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไปดูเลย
แข่งขันกับซาอุดีอาราเบียนะคะแล้วก็แพ้ไป
แต่แม้ว่าจะแพ้อาเกียรานิชิโนก็บอกว่าพอใจฟอร์มนะ
เพราะว่านักเตะดูเข้าใจแท็กติกการเล่นมากขึ้น
แต่สิ่งที่ต้องตามต่อคือผลพวงจากเกมอุ่นเครื่องเมื่อวานนี้
มีบาดเจ็บเพิ่มเติมสองคนนะครับ
ความพร้อมของทีมชุดยูยี่สิบสามนะครับ
ช่วงสายที่ผ่านมานะครับได้ เข้าโปรแกรมฟื้นฟูร่างกายนะครับ
เพื่อเตรียมพร้อมก่อนศึกชิงแชมป์เอเชียนะครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่าอุ่นเครื่องแบบปิดนะครับ
แพ้ซาวดีอาราเบียไปศูนย์ต่อหนึ่ง
บาเลนเขาก็อุ่นเครื่องเหมือนกันคู่แข่งนัดแรกของเรา

ก่อนการซ้อมของวันนี้นะครับอากิระนิชิโนหัวหน้าผู้ฝึกสอน
รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีนะครับบอกว่าเมื่อวานนี้นะครับ
แต่ก็มีรายละเอียดที่ต้องปรับปรุงค่อนข้างมาก
ส่วนช่วงเวลาต่อจากนี้นะครับจะพยายามหาเกมอุ่นเครื่องเพิ่มอีกหนึ่งนัด
เพื่อมีโอกาสดูผู้เล่นและทำให้ทุกคนมีความคุ้นเคยมากกว่าเดิมนะครับ
ซึ่งหลังจากจบเกมเมื่อวานนี้นะคะก็มีสองนักเตะที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมนะคะ
โดยเฉพาะในรายของอิรฟานดอร้อดาวรุ่งวัยสิบเก้าปี
ก็อาจจะต้องเข้ารับการตรวจที่โรงพยาบาลอย่างละเอียดเลย

หนึ่งในสมาชิกจากชุดซีเกมนะครับ
ซึ่งประกอบไปด้วยไทยเจ้าภาพนะครับบาเรนออสเตรเลียแล้วก็อิรัก
โดยยกให้สุปโชคสารชาติสุภชัยใจเด็ดและชินภัทรลีออกเป็นสามนักเตะคนสำคัญของทีมชุดนี้
โดยเฉพาะสองรายแรกนะครับเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์ในการเล่นกับทีมชาติชุดใหญ่
ส่วนการได้อากิระนิชิโนอดีตกุญซือที่ประสบความสำเร็จกับกัมบะโอซาก้า
และคุมทีมชาติญี่ปุ่นเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลก สองพันสิบ
ส่วนอีกทีมนึงนะคะที่ถูกมองว่าเป็นทีมเต็งหนึ่งที่จะผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายได้อย่างแน่นอน
ก็ยกให้กับออสเตรเลียค่ะก็บอกเหตุผลด้วยนะคะว่าด้วยรูปร่างและมาตรฐานฟุตบอลที่เหนือกว่าทีมอื่นในกลุ่มแล้วก็
ทีมในลีก้าสองของเยอรมันค่ะ
สเตรเลียเวลามีทัวร์นาเมนต์สำคัญสำคัญอย่างรายการนี้
อย่างที่ทราบกันนะครับว่าคัดสามทีมไม่รวมญี่ปุ่นไปโอลิมปิก
อสเตรเลียเขาจะส่งทีมเข้าร่วมนะครับ

บางทีก็ส่งผู้เล่นที่อายุต่ำกว่าเกณฑ์ของการแข่งขัน
ไม่ก็ไม่ส่งก็มีบ้างนะครับ
ส่วนโปรแกรมการแข่งขันนะคะก็อย่างที่บอกไปว่าเกมแรกนะคะไทยจะลงแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่ม
วันที่แปดมกราคมเจอกับบาเรนก่อนนะคะ
หลังจากนั้นค่ะวันที่ สิบเอ็ด มกราคมเจอกับออสเตรเลียนะคะ
แล้วก็นัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มจะเจอกับอีรักษ์ค่ะ
วันที่สิบสี่มกราคมทั้งสามนัดนะคะ
แข่งขันเวลาเดียวกันก็คือสองทุ่มสิบห้านาที
แล้วก็แข่งขันที่ราชมังคลากีฬาสถานก็สามารถไปเชียร์กันได้ค่ะ
ข่าวสารจากทางสมาคมก็บอกว่าตัวยังมีว่างอยู่นะครับ
แฟนบอลที่มีเวลาหรือว่าอาจจะสะดวกไปชมเนี่ย
ไปเชียร์ทีมชาติไทยกันที่ขอบสนามได้เลยนะครับ